ทีมเวสบอมวิดอัลเบียนนะคะทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ
ก็เดินทางมาเปิดฟุตบอลคลินิกที่ประเทศไทยนะคะ
รวมถึงแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องเพื่อสร้างแรงบันดาลใจด้วยค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลค่ะ
รอยยิ้มแห่งความสุขของน้องๆในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หลังได้เข้ามาทำกิจกรรมฟุตบอลคลินิก
จากผู้ฝึกสอนอะคาเดมี่เวสต์บรอมวิชอัลเบียน
สโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
เพราะนี่คือโอกาสอันดีที่จะได้เรียนรู้
กับสถาบันอาคาเดมี่อันดับต้นของโลก
นอกจากการเพิ่มพูนทักษะแล้ว
เวสต์บรอมวิช อัลเบียนยังแบ่งปันประสบการณ์พิเศษให้กับเยาวชนไทย

ดวลแข่งกับทีม Thailand All Star รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี
ซึ่งนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาจัดการแข่งขัน
มองว่าเยาวชนไทยจะได้ประสบการณ์อันล้ำค่าจากการแข่งขันในครั้งนี้
ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่ดีนะครับกับการพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลนะครับ
เพราะว่าทีมเวสต์บอมนั้นถือว่าเป็นทีมพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ

แล้วก็เป็นทีมที่มีมาตรฐานการเล่น
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรฐานในการสร้างนักเตะ
ทีมฟุตบอลไทยเนี่ยเราจะมีมาตรฐานสูงขึ้น
เราก็ต้องสร้างนักเตะในระดับรากย่า
ฉะนั้นเวสต์บอมเนี่ยครั้งนี้เขาก็พานักเตะในระดับรากหญ้าของเขา
คืออายุไม่เกินสิบหกซึ่งต่อไปจะเป็นทีมชาติอังกฤษ
เขาก็พามาเราก็จะเห็นวิธีการสร้างนักเตะของเขา
เขาคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีโอกาสได้ลงเล่นเกมแบบนี้
เพราะคิดว่าบรรดาแข้งเยาวชนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในวันนี้
อาจจะกลายเป็นนักเตะระดับโลกในอนาคต
ได้ประสบการณ์แบบ โอเคแล้วครับแบบมี ได้หลายอย่างจากให้ได้ไปปรับปรุงในชีวิตประจำวันนะครับเวลาการเล่นฟุตบอลครับ คือ ความเร็วครับความเร็วเวลาวิ่ง แล้วก็บอลเล่นบอลต่อบอลกับพื้นให้ไวกว่านี้ครับ ต้องเล่นร่วมเล่นกันให้ร่วมเล่นกันเยอะๆครับ เพราะว่าเขาต่อบอลกันเขาเข้าหนักด้วย
แม้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาน่าผิดหวัง
เมื่อเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสอนเชิงถล่มทีมไทยแลนด์ออลสตาร์ไปขาดลอย หก ประตูต่อศูนย์
แต่คนที่มีความสุขคงจะหนีไม่พ้นพ่อและแม่ของแข้งเยาวชนไทย
ที่ได้เห็นลูกของพวกเขาทำในสิ่งที่รักอย่างสุดความสามารถ ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี